วันนี้คุณขวัญคุณพลอยคุณแจ๊กกะรีนหลายคนถามว่าเชอรี่ไปไหน
ไม่ได้อู้งานนู่นไปไหนรัฐลี
ไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปเป็นทุกอย่างใช้คุ้มเลยทีเดียว
โหแลกกับน้ำพริกอร่อยมา
นอกจากจะไปทานอาหารอร่อยแล้วเขาอร่อยทุกเมนู
ไปนี่เลยสารเจ้าแม่ทงทงคุณต้องไปเช็คอินด้วย
ไปทำอะไรอะขอโชคขอลาบมานะ
ซึ่งพลอยไปมาก่อนคุณเป็นรุ่นพี่ผู้มากประสบการณ์

ฉันก็ได้ตัวเลขแต่ตอนนั้นจำไม่ได้ว่าได้เลขอะไร
ซึ่งซื้อแล้วไม่ถูก นี่
ด้วยการเสี่ยงเซียมซีแต่ก่อนจะเสี่ยงนะถามลุงรงแล้วนะ
ลุงไอ้สารเนี่ยเราต้องไหว้อะไรจริงจัง

คุณผู้ชมแต่หลายคนนะถึงมันจะปลอม
แต่มาขอแล้วมันได้โชคกลับไป จริง อะ ใช่บางคนเขา ได้
บางคนเขาบอกกินข้าวอิ่มแล้วก็มาขอพรที่นี่ต่อ

เพราะว่าเนี่ยพ่อปู่แอนนาแกก็ยังอยู่
เจ้าแม่ทงทงก็ยังหัวเราะเอิ๊กอาร์กอยู่

เออไม่มีใครเป็นอะไรที่ไหนอย่างไรทั้งนั้นอยู่ที่เดิมนะฮะ
แล้วก็เนี่ยเสี่ยงเซียมซีกันไปติดไม้ติดมือ

แบบดีๆนะครับไม่ต้อง อปัตติเยอปติเทเทนา
อาปติยาอาปติตืดตืดตืด ข้าพเจ้าขอเชิญพระราชครูทั้งสิบสองพระราชครูฤาษี เอ็งเป็นใคร ตาดาดา

เพราะว่าเออเลขที่มันเขย่ามามันได้เจ็ดหนึ่ง
แต่เชอรี่ขอมองเป็นหนึ่งเจ็ดแล้วกัน

คุณผู้ชมนะ

นี่คือสารปลอมที่เราไปยืนเต้นหน้าศาลเนี่ย
ไม่ได้จะไปลบหลู่เจ้าพ่อเจ้าแม่เขานะ

คุณนิกกี้นชัดเขาเพิ่งมาถ่ายรายการที่นี่

เราจะบอกว่าศาลตรงนี้เขาจะมีชุดไทย

คือเราระหว่างที่เราขอชุดไทยอยู่ก็ล่วงมาทั้งที่ไม่มีลมไม่มีอะไร
หรือเขาจะแบบเราอาจจะแบบว่าทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เมื่อวานมีคนมาถวายเอาไว้เป็นชุดไทยสบายสีเขียวนะ
ถวายตรงศาลพ่อปู่แอนนาเนี่ยคุณผู้ชมก็ถามลุงลงว่าลุงลงเนี่ยอันนี้ของใครเอามาเอามาวางให้ดูขลังๆหรือเปล่า
ลุงบอกก็ลูกค้าที่มาทานข้าวแล้วกลับไปแล้วถูกลอตเตอรี่เขาก็มาแขวนให้ เนี่ย
คุณพลอยคุณต้องคิดแล้วนะว่าคุณเนี่ยผิดตรงไหนต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
นี่ฉันเชื่อนะว่าที่ตรงนี้น่าจะมีเจ้าที่เจ้าทางเขาแหละ
อาจจะไม่ใช่แบบพ่อปู่ทงทงหรืออะไรใด

ไหว้เล่นใหญ่ ฉันท่องคาถาผิดหรือเปล่า
อปติเยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด

ต้องให้คนแต่งเพลงช่วยแต่งหน่อยละมั้ง